เมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ต้องหาคดียาเสพติด

ผู้ต้องหาของสพเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ว่ามีงูเลื้อยเข้ามาในห้องควบคุมตัวผู้ต้องขัง
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยก็ฉวยจังหวะในการหลบหนีออกไป
ที่สุดแล้วถูกติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ กล้องวงจรปิดหน้าห้องขังในโรงพักสภ.เสนาบันทึกภาพขณะที่นายอนันต์โกมลวานิชหรือเบนซ์อายุ ยี่สิบสาม ปี ผู้ต้องหาคดียาเสพติดออกอุบายร้องโวยวายว่ามีงูหลุดเข้ามาในห้องขังและกำ
ลังจะถูกงูกัด เรียกตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ ขณะนั้นดาบตำรวจรัชดาสุภวงศ์ทำหน้าที่สิบเวรดูแลห้องขัง
จึงไปหาไม้หน้าสามถือติดมือเดินเข้าไปเพื่อจะตีงู
แต่ดาบตำรวจรัชดายังระแวงว่าอาจเป็นแผนของนายเบ้น
จึงพยายามคว้าคอเสื้อและดันให้นายเบ้นอยู่ข้าง

แต่นายเบ้นอ้างว่ากลัวงูจึงขอนั่งรอ
หาจังหวะเปิดประตูห้องขังออกมาแล้วปิดประตูล็อก
ขังดาบตำรวจรัชดาไว้แทน
ทางดาบตำรวจรัชดาจึงร้องตะโกนเรียกเพื่อนตำรวจว่ามีผู้ต้องหาหลบหนี
ก่อนจะมีตำรวจอีกนายวิ่งตามผู้ต้องหาออกไป
แต่ตำรวจนายนี้ไปล้มลงหน้าขม่ำอยู่บนหน้าโรงพัก
จึงทำให้ผู้ต้องหาวิ่งหนีเข้าไปในป่าหญ้าใกล้โรงพัก ผมอยู่ห้องสอบกไอ้ ดาอยู่ห้องขังไป ไถ่ให้มันอะไรไม่รู้ แล้วไถ่ อ่า ค่ะ อ่า แต่ตอนที่ผู้ต้องหาวิ่งออกมาเนี่ยพี่พี่วิ่งตามมาใช่ไหม ตามมาถึงตรงไหนอะคะ เออ ผมล้มหน้าบันไดอะหน้า บันไดโรงพัก ครับ อ๋อแล้วผู้ต้องหาก็เลยวิ่ง
จากนั้นตำรวจก็ระดมกำลังกับหน่วยกู้ภัยออกไล่ล่าผู้ต้องหา
ใช้เวลาค้นหาอยู่หลายชั่วโมง
กระทั่งจับตัวได้ในเวลาตี๓
ซึ่งเป็นบริเวณป่าปลือหน้าโรงพัก
โดยตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มในข้อหาหลบหนีห้องควบคุมและหน่วงเหนี่ยวกักขังเจ้าหน้าที่
ขณะที่การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ พันตำรวจเอกวาสุเทพคงกล่อม ผู้กำกับการสภ.เสนายอมรับว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของดาบตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
เพราะการเข้าไปในห้องขังขณะที่ผู้ต้องขังอยู่นั้น
ไม่ได้มีการปฏิบัติตามยุทธวิธีของตำรวจที่จะต้องมีการพันธนาการผู้ต้องขังก่อน
ส่วนสาเหตุที่ผู้ต้องขังหลบหนีจากห้องขังนายเบ้นอ้างว่า
เพราะคิดถึงภรรยาที่ท้องห้าเดือนเป็นห่วงว่าจะอยู่อย่างไร
สำหรับพฤติกรรมของนายเบ้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อ้างโน่นอ้างนี่
เพราะก่อนหน้านี้หลังถูกจับกลุ่มคดียาบ้า เก้าสิบสี่ เมตร
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็อ้างว่าปวดท้อง
ร้อยเวรต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
กระทั่งล่าสุดเอาอุบายเจองูพิษในห้องขัง
แต่สุดท้ายหนีไม่รอดต้องชดใช้กรรมในคุกอีกครั้ง ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน